เหตุการณ์ที่มีแม่ท้องแก่ที่กบินบุรีปวดท้องใกล้คลอด
พยายามจะไปให้ถึงโรงพยาบาลแต่ทีนี้ไปไม่ถึงนะคะ
ต้องคลอดกลางทางจนทำให้ลูกเสียชีวิตค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งและสองและสามหนึ่งและสองและสาม
กู้ชีพโรงพยาบาลกบินบุรีกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจทารกน้อยที่คลอดจากคันออกมาเพียงครึ่งตัวนะคะ
จากนางสาวบังออนโคนจวงนอนหมดลมเบ่งที่เบาะหน้ารถกระบะค่ะ
แต่ว่าทารกไม่มีอาการตอบสนองแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจนานกว่า ยี่สิบ นาทีก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
จึงทำคลอดเด็กทารกเพื่อเอาขึ้นรถกู้ชีพไปส่งที่โรงพยาบาลต่อไป แต่ทีนี้เมื่อถึงโรงพยาบาลกบินบุรี
ก็เร่งปั๊มหัวใจเด็กอีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีการตอบสนองใด
สรุปแล้วก็คือไม่สามารถยื้อชีวิตทารกน้อยคนนี้เอาไว้ได้นะคะ
พ่อของเด็กก็คือนายพานุพงศ์คมขำเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้สามมกราคมเนี่ยนะคะ
นางสาวบังออนเจ็บท้องใกล้คลอดค่ะญาติพาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่โรงพยาบาลนาดีก่อนตอนแรก
แพทย์ตรวจพบว่าในคันไม่พบการเต้นของหัวใจเด็ก
ประกอบกับอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ไม่เพียงพอก็เลยต้องส่งไปคลอดที่โรงพยาบาลกบินบุรี
บอกแบบนี้แต่ภรรยาก็นอนรออยู่ที่โรงพยาบาลนาดีเนี่ย
อยู่นานเหมือนกันไม่มีการส่งต่อและทีนี้ตัวเองก็เจ็บคือปวดท้องอะ
มากขึ้นเรื่อยๆตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตัวเองเพื่อจ้างรถกระบะในหมู่บ้าน
ไปโรงพยาบาลกบินบุรีเองเลย แต่ทีนี้ระยะทางจากบ้านก็คืออำเภอนาดี ครับ
มาที่โรงพยาบาลกบินบุรีระยะทางค่อนข้างไกลนะคะและเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนเดินทางกลับในช่วงเทศกาลปีใหม่
รถติดมากค่ะ จึงจอดรถที่หน้าปั๊มปตทก่อนถึงโรงพยาบาล สามถึงสี่ กิโลเมตร แล้วก็คลอดลูกบนรถและเด็กเสียชีวิตค่ะ